คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์นี้อีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะ
ขับรถอยู่ดีเอ๊ะอะไรมันตกลงมาจากข้างบนทางด่วน
ตกลงมาถึงข้างล่างเลยรู้สึกว่าจะเป็นท่อนเหล็กด้วย
โอ้โหอันตรายขนาดไหนไปดูกันนะครับ
อะไรวะ
โอ้โหอะไรวะตกลงมาแบบนี้นะ
เพลงในรถก็เปิดพี่อัศนี
อยากจะใจเย็นมากกว่า

เพราะว่าท่อนเหล็กมันตกลงมาแบบนี้ดี
ไม่โดนรถคันหน้าหรือว่าโดนรถเขานะ
แต่กำลังสงสัยว่ามันตกมาจากไหน
พร้อมกับข้อความว่าอยู่ก็มีเหล็กหล่นจากทางด่วนจ้า
มองขึ้นไปข้างบนเอ๊ะโอ๊ะ

เพราะว่ามีรถปีนขอบทางอยู่

เหล็กขอบทางมันหล่นลงมา

ก็มองขึ้นไปข้างบนเหมือนกันแล้วก็เห็นแล้วล่ะว่า
ท่อนเหล็กมันหล่นมาจริงก็เลย
มายกท่อนเหล็กเคลียร์ถนนกันก่อนนะครับ

สอบถามไปยังเจ้าของคลิปนะฮะคือคุณภัยบูล

เกิดขึ้นเมื่อวานนี้บนถนนพระรามสาม

โชคดีที่เหล็กมันไม่ได้ล่วงหล่นลงมา

ก็ไม่มีใครที่ได้รับอันตรายนะฮะ

ที่มีรถกระบะนี่ปีนขอบทางอยู่
เพราะว่าพอคุณภัยบูลโพสต์ลงแบบนี้ใช่ไหม

ข้างบนทางด่วนนี้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะนะฮะ

บอกว่าโชคดีที่รถทั้งคัน

ถ้าเกิดว่ามันถ่วงน้ำหนักไม่ดีนี่คือรถล่วงมาทั้งคันนะนะ

คุณภัยบูลบอกรถเขาอาจจะโดนทับก็ได้ เออ

อุบัติเหตุกลายเป็นอุบัติเหตุใหญ่ข้างบนทางด่วนเหมือนกันนะ

คือเรามองแค่ข้างหน้าอย่างเดียวไม่ได้เหรอขับรถไปเราจะต้องมองข้างบนด้วยอย่างนี้หรอ

เวลาผ่านพวกทางด่วนหรือถนนที่ข้างบนเขามีอะไร
แล้วก็พวกทางรถไฟฟ้าที่มีการก่อสร้าง
เราก็เสียวอยู่เหมือนกัน เออคุณผู้ชมคะเดี๋ยว